เอาสลับอารมณ์ไปที่จังหวัดอุดรธานีมีหนุ่มอุดรธานีบอกหมอปลาต้องช่วยทีแล้วฮะ
เพราะว่ามีสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งเนี่ยเหมือนกับหลอกคุณแม่
หลอกคุณแม่บอกว่าคุณแม่จะเข้าสู่นิพพานแล้วนะกำลังจะละสังขารแล้ว
คุณแม่เชื่อเชื่อทั้งหมดถึงขั้นซื้อโรงศพเอาไว้รอรับศพส่งศพตัวเองแล้วฮะ
หนุ่มคนนี้เนี่ยชื่อสันติสันติบอกว่านี่โรงศพแม่นะ
โรงศพแม่ไปอยู่ที่สำนักสงฆ์จังหวัดอุดรธานีกำลังจะเข้าพิธีละสังขารในวันที่ก่อนเปิดประเทศ
สามสิบตุลาแม่จะจากไปแล้วแล้วแม่ซื้อโลงเอง
คุณสันติบอกห่วงแม่มากห่วงแม่ว่ากลัว
อันนี้คุณสันติพูดกลัวจะถูกวางยาให้สมคำทำนายของวัดหรือสำนักสงฆ์ที่บอกไว้
แล้วกลัวว่านี่จะเป็นการหลอกคุณแม่ว่า สามสิบ ตุลาจะละสังขารจะบรรลุนิพพาน
แต่มันมีแต่แม่เชื่อนะคุณแม่เชื่อเชื่อตามคำสั่งสอนของสำนักสงฆ
เชื่อว่า สามสิบ ตุลาแม่บรรลุนิพพานแน่ๆ ฟังคุณแม่ของพี่สันติฮะ เจ้ารู้ไหมแก่นแท้ของศาสนานั้น
มันมีอยู่ทุกสิ่งทุกอย่าง เราเกิดมาเนี่ยเพื่อจะเรียนรู้โลก
เรื่องนิพพานเป็นยังไง เรื่องนิพพานเป็นยังไงทำไมละสังขารเนี่ยมันมันมันต้องทำยังไง

นานไหมครับท่านครับ ถ้าเจ้าไม่ได้ออก

เสียงคุณแม่แท้เลยคุณแม่เชื่อว่าจะละสังขารจะนิพพานร่างกายไม่เน่า
แต่จะค่อยแห้งแล้วกระดูกคุณแม่จะกลายเป็นพระธาตุไปคุณแม่เชื่อแบบนี้
แม้กระทั่งน้องของคุณสันติก็ก็ลักษณะใกล้เคียงจะเชื่อเหมือนกันโดนเหมือนกันว่าจะละสังขารในวันเกิดปีหน้าสิบแปดมีนาปีหกห้าดังนั้นคุณสันติเลยบอกเฮ้ยหมอปลาช่วยทีเถอะ
ช่วยไปตะลุยบรรดาสำนักสงฆ์ที่ล้างสมองคุณแม่กับน้องครั้งนี้ที
หมอปลาบอกเฮ้ยนี่มันนอกรีดเลยนะนอกรีดแท้เพราะไม่มีใครรู้วันเกิด
รู้วันเกิดแต่ไม่มีใครรู้วันตายของตัวเองหรอกเดี๋ยวฟังจากหมอปลา
ที่จากประเด็นที่ผู้หญิงคนนี้เชื่อเรื่องการนิพพานเนี่ย
เรื่องนี้ ผมมองดูว่า ไม่ต้องไปโทษใครเลย ต้องโทษไอ้พวกพระนอกรีดทั้งหลายนี่แหละ
ที่พยายามปลุกปั้นคำสั่งสอนอ้างว่าผู้หญิงคนนี้มีองค์ถึงสององค์
และตัวของพระเองก็อ้างตนว่าเป็นพระศาสดา เรื่องนี้บอกแล้วว่ามันเกิดจากไอ้พวก เอ่อ
เอาผ้าเหลืองมาหากินพวกนี้เขาเรียกว่าไอ้พวกมารศาสนาเอาผ้าเหลืองมาห่มหากินเนี่ย
ถามว่ารู้หรือยังล่ะว่าตอนนี้มันเป็นข่าวรู้ชะตากรรมตัวเองยัง
ว่าต่อจากนี้ไปอาจจะต้องถูกแจ้งความดำเนินคดี รู้หรือยังครับท่าน พระศาสดา ชวนหมอปลาช่วยไปตะลุยสำนักสงฆ์ที่ว่านี้ทีหมอปลาบอกโอโอเค รับปากไว้เบื้องต้นก่อนแต่จะขอตรวจสอบรายละเอียดอีกทีนะฮะว่าเหมาะสมที่จะลุยเมื่อไหร่หรือคำสอนแบบนี้เนี่ยจะจัดการได้รูปแบบไหนนะฮะนี่คือเรื่องราวของหมอปลาล่าสุดนะครับ